อืมเอาไปดูเรื่องนี้กันหน่อยที่สุราธานีคลิปนี้เป็นไวรัลนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นเรื่องของเป็นภาพที่เด็กกำลังแข่งกีฬากันสู้สุดใจจริงๆเพื่อให้ถึงเส้นชัยด้วยกันค่ะ
ครับ Run.

มึงดูกูก่อน กูลงไปอยู่ใต้ใบมะพร้าวแล้วดูดิ
แต่ไม่ปล่อยมือนะ ไม่ปล่อยมือนะเออ โอ้โห

คลิปนี้คนเข้าไปดูกันเยอะมากคอมเมนต์ก็เยอะมากจริง
สู้สุดใจเลยน้องผู้ชายตัวอ้วนลากกาบมะพร้าว

ตัวเล็กนี่ก็ต้องไปกับเพื่อนนะไม่งั้นไม่ได้รางวัล
น้องคนลากเนี่ยคือน้องอานัทค่ะ
คนที่โดนลากชื่อน้องว้านนะคะ
เขาแข่งกีฬาลากทางมะพร้าวกัน
มีคนลากกับคนจับต้องทำงานประสานกัน
คือคุณครูเนี่ยคือสุดท้ายสองคนนี้เขาก็ชนะอย่างที่เขาตั้งใจแหละ
ครูก็เห็นความสู้ของน้องเนี่ยมอบเงินเพิ่ม
เป็นรางวัลให้คนละหนึ่งร้อยบาท
แล้วปรากฏว่าจากจากความที่คลิปนี้เป็นไวรัลคนดูแล้วชอบ
เห็นความสู้ของน้องก็มีคนโอนมาให้น้องด้วยนะ
ตอนนี้ได้ได้รางวัลนักสู้ สองพัน บาทแล้วนะ
นะคะโรงเรียนก็มอบเงินจำนวนนี้ให้กับน้องเรียบร้อยแล้ว
พร้อมกับยอดไลค์ค่ะหกล้านครั้งนะคะคุณผู้ชม
โอ้โหนี่ค่ะจับไม่ปล่อยจริง
ให้คุณผู้ชมฟังเสียงสองนักสู้หน่อยค่ะ
เขามีกลยุทธ์นะโอ้แต่เขาจับกระเป๋าแน่เลยนะเขาได้ตังค์ไป
คุ้มนะคุ้ม ไม่แต่ตัวเล็กผมอ่านสายตาออก